ไปดูเหตุอาทยากรรมฆาตกรรมกันบ้างนะคะ
มีการไปพบศพพยาบาลคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งส่วนตัวค่ะ
แล้วก็ไปจอดอยู่ในซอยตรงข้ามโรงพยาบาลภาชี
ไปเจอเมื่อช่วงเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ทีนี้ไปเจอภาพวงจรปิดไปจับภาพผู้ชายคนหนึ่งได้
ขับรถคันนี้มาแล้วก็จอดรถแล้วก็หายออกไปเลยค่ะ

ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวผู้ชายคนนี้อยู่
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ค่ะ
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่บริเวณในซอยห้องแถว
ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลภาชีอำเภอภาชี

หลังชาวบ้านไปพบรถยนต์สีขาวจอดอยู่ในซอยเนี่ย

แล้วก็ไปเจอหญิงสาวเสียชีวิตอยู่ในรถ

จากนั้นตำรวจภูธรภาชีพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลภาชีก็
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบในรถนะคะเป็นรถเก๋งสีขาวที่เห็นอยู่เนี่ยยี่ห้อโตโยต้าอัลติสหมายเลขทะเบีย
นยหญิงชชิงห้าสี่สองหก ไปพบศพหญิงสาวอายุประมาณสี่สิบปี ลักษณะเนี่ยของศพเนี่ยนะคะถูกของมีคมปาดเข้าที่บริเวณลำคอ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลัง
โดยผู้เสียชีวิตสวมชุดพยาบาล
ทราบชื่อคือนางศรีสุภางสุวรรณสินอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลภาชีค่ะ
เบื้องต้นก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
นายพัฒนาอ่วมเทศสามีของผู้ตายเล่าให้ฟังนะคะว่า
ภรรยาเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลภาชี
และช่วงสัปดาห์นี้ต้องเข้าเวรกะสี่โมงเย็น

โดยปกติทุกวันช่วงประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง
ภรรยาก็จะถึงบ้านแล้วค่ะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งก็แล้ว
ทำไมภรรยายังกลับไม่ถึงบ้านก็เอกใจแล้วก็ออกตามหา
เพราะกลัวว่าจะขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
ไปดูก็ไม่เจอค่ะโทรศัพท์ไปสอบถามกับโรงพยาบาล
ก็ได้คำตอบว่าภรรยาเลิกงานกลับไปนานแล้ว ก็ใจไม่ดีแล้วล่ะ
ทีนี้ช่วงเช้าค่ะตำรวจโทรศัพท์มาเลยบอกว่า
พบภรรยาแล้วนะแต่ว่าพบเป็นศพถูกฆ่าปาดคอ
เสียชีวิตอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล
เขาบอกที่ผ่านมาอยู่กินกันมาสิบสี่ปีไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลย
ตอนแรกเบื้องต้นก็คิดว่าอาจจะมาจากปมเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
ภรรยาอาจจะมีชายหนุ่มมาแอบชอบหรือเปล่า
เพราะว่าภรรยาเนี่ยเล่นเฟซบุ๊กซึ่งเรื่องนี้
ทั้งตัวของสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
เขาไม่ค่อยก้าวไก่กันเรื่องเฟซบุ๊คเรื่องโลกโซเชียล
อยากเล่นอะไรก็เล่นกันไปไม่ได้มีการมาตรวจสอบ
ไม่ได้มีการมาส่องอะไรกันเลยไม่ได้รู้ความเคลื่อนไหว
ส่วนเรื่องชิงทรัพย์ตัวสามีบอกว่าก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะว่าไปดูแล้วเนี่ยทรัพย์สินของภรรยาก็อยู่ครบทุกอย่าง
มีแค่กล้องหน้ารถเท่านั้นแหละที่คนร้ายขโมยไป
ต้องถึงบ้าน แล้วเขาก็จะเปิดประตูบ้านเข้าไปเองถ้าถ้าผมอยู่บ้านนะฮะ ครับ ก็คือเขาจะกลับบ้านทุกวัน ทุกครั้งครับ ก็ผมตื่นมาตีสี่ครึ่งไม่มีแฟนผมอยู่ข้างๆผมก็ไปดูรถก็ไม่มี ก็เลยโทรโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่า กลับสเปนไปแล้ว ผมก็เลยออกตามหา
หรือว่าตกข้างทางหรือตกคลองก็ไม่มีครับ
มาโรงพักทางโรงพักก็เลยแจ้งว่าเจอรถแล้วนะครับ
ผมไม่รู้นะไม่ไม่ได้ใส่ร้ายเขา

ก็เดาว่าน่าจะเกี่ยวกับลองเฟซบุ๊กอะเล่นกันบ่อยอย่างเงี้ย
คือเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
เขาจับภาพได้นะคะคุณผู้ชมดูไปพร้อมกัน
พบชายต้องสงสัยรูปร่างทวมสวมเสื้อสีขาวสะพายกระเป๋าสีดำ
เป็นคนขับรถเก่งมาจอดมาจอดสักเวลาตีสามได้ค่ะ
จากนั้นก็ดับเครื่องยนต์ปิดไฟหน้า
สังเกตที่มือเนี่ยถือผ้าเอาไว้หนึ่งพื้น
ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ลักษณะกำลังเช็ดมืออยู่
แล้วก็มาดึงประตูฝั่งซ้ายก่อนจะเดินหลบหนีไปเลยค่ะ
โดยที่ไม่เห็นผู้ตายลงจากรถนะคะ
ซึ่งสามีผู้ตายบอกว่าไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อน

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการนำภาพให้บุคคลใกล้ชิดมาดู
รู้จักกับชายคนนี้หรือเปล่าเป็นใคร
ชุดสืบสวนก็เร่งตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ส่วนชุดสืบสวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และชุดสืบสวนสภ.ภาชีก็ประชุมวางแผนในการติดตามคนร้าย
แล้วก็มีการเชิญสามีมีการเชิญน้องสาวของผู้เสียชีวิต
คนในครอบครัว แล้วก็คนใกล้ชิดมาสอบปากคำ
เพื่อหามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
เบื้องต้นคาดการณ์นะคะว่าผู้ตายเนี่ยอาจจะถูกลวงมาฆ่าหลังออกเวร
ส่วนเรื่องของปมชู้สาวนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
นอกจากนี้มีการประสานขอกล้องวงจรปิดบริเวณโรงพยาบาลมาตรวจสอบด้วย
เพราะมีการเชื่อว่าน่าจะบันทึกภาพผู้ตายออกจากโรงพยาบาล

เพื่อเป็นเบาะแสของคนร้ายด้วยเหมือนกันค่ะ